โตโยต้ามวยไทยลีก สองพันสิบหก สัปดาห์นี้
พบกับความมันเต็มพิกัดของมวยลีกเมืองไทย

แลกศอกกับฟ้าใสช้างไทยยิม

ชิงชัยกับไตรรัฐสอตะวันรุ่ง

บุกแหลกกับเพชรดำทอพราน สี่สิบเก้า

ปะทะกับนำโชคสอเฮงเจริญ
ศุกร์ที่ เก้า ธันวาคมนี้ สิบหกนาฬิกา